ดูความคืบหน้านักเรียนต่างสถาบันยิงกันจนตายหน่อยนะคะ
ย้อนให้คุณผู้ชมฟังสั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ
คือวันที่๑๑มกราคมเนี่ยมีน้องนักเรียนปวชปี๓ สองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์กันออกมาจะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ

อายุสิบเก้าแล้วไปเจอผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาเหมือนกัน
ผู้ก่อเหตุถามว่าใช่เติ้ลหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ผมครับ
แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่สนใจอะไรลงมาแล้วยิงใส่เลยนะคะ
ยิงเข้าหลังคนซ้อนทะลุโดนหลังของคนขี่ด้วย
คนซ้อนที่โดนยิงจนทะลุทะลุเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
คนเจ็บและคนตายก็คือนายนัทชัยหรือน้องบอล
คนนี้คนเจ็บเป็นคนขี่รถส่วนคนเสียชีวิตเนี่ยคือน้องเบียร์หรือว่าน้องเฉลิมโรธนะคะ
คนก่อเหตุวันนี้มอบตัวแล้วหนึ่งคนค่ะ
ชื่อสหัสวรรษรัศมีหรือว่าหมอกอายุยี่สิบเอ็ดปี
ส่วนคนที่เป็นมือยิงยังหนีอยู่นะคะ
คือนายฉลองลาบทรัพย์มหาภัยศาลหรือตัง
วันนี้ทีมข่าวได้หลักฐานชิ้นสำคัญ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
เวลาในกล้องหกโมงสิบหกนาทีช่วงเย็น
แล้วก็ตามมาด้วยเสียงกรี๊ดคือจากกล้องวงจรปิด

ปั้งนัดแรกปั้งนัดที่สองแล้วคนก็กรี๊ดกัน

นี่คือคลิปตอนที่เกิดเหตุเลยมีวงจรปิดอีกมุมด้วยจับภาพหลังก่อเหตุได้
พอยิงเสร็จปุ๊บอันนี้เราสโลให้ดูนะส่วนอันนี้หลังก่อเหตุพอยิงเสร็จปุ๊บเห็นไหมคะ
รถผู้ก่อเหตุก็ขี่วิ่งเรียบคลองไปที่ซอยเกรดอ่ำพัฒนา
ส่วนกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งจากหน้าร้านกาแฟก็บันทึกภาพทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
มุ่งหน้าถนนบางไผ่หนองพราวงายก่อนที่จะพ้นรัศมีของกล้องไป
นี่ค่ะนี่ค่ะไปแล้ว
วันนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองคุมตัวนายสหัสวัตรหรือว่านายหมอก
ที่ประสานขอเข้ามอบตัวนะคะมาสอบปากคำตอนแรกเนี่ยหนีไปลบบุรีแต่พอเป็นข่าวปุ๊บ
แม่ก็พามามอบตัวแล้วแม่ก็มาร่วมในการสอบปากคำด้วย
สอบปากคำเสร็จก็คุมตัวมาไว้ห้องคุมขังเจ้าตัวพูดสั้นว่า
อยากขอโทษญาติผู้ตายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะลูกบอกว่าเป็นแค่คนขี่ไม่ใช่คนยิง
วันเกิดเหตุแค่ขี่รถไปรับเพื่อนไปเรียนหนังสือ

ลูกชายไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
เพราะลูกชายพูดถ้าอย่างพูดกันภาษาเรา

ว่าใจเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เห็นในข่าวระบุว่ามีการพกอาวุธปืนทั้งสองคนนะครับ

และการที่ลูกขี่รถตีคู่ไปกับรถของคนเจ็บและคนตาย
ลูกรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนลูกที่รับมามีปืน

จะไปคุยกันหรือว่าไปทำอะไรกัน
นี่คือคำให้คำให้สัมภาษณ์ของแม่คนก่อเหตุ

นางถิตาพรลำถึงแม่ของน้องเบียร์ผู้เสียชีวิตค่ะ
พอรู้ว่าหนึ่งในสองคนก่อเหตุมอบตัว

แต่ก็อยากให้ตำรวจตามตัวการสำคัญที่เป็นคนยิง
ชดใช้ในสิ่งที่ทำกับลูกแม่ให้ได้
แม่อยากถามยิงลูกแม่ทำไม
ทั้งที่ลูกแม่ก็บอกไปแล้วว่าไม่ใช่เติ้ล

ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำ
อยากถามมากทำทำไมแล้วอายุก็มากกว่าลูกด้วย
แล้วน้องก็บอกแล้วว่าน้องไม่ใช่

ก็น้องบอกแล้วว่าไม่ใช่ทำไมถึงยังต้องตามมายิง
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เคยแบบไปตีกันหรืออะไรอย่างนี้ไม่เคย
ไม่เคยค่ะไม่เคย
น้องเพื่อนเยอะก็จริงแต่น้องไม่ได้ไปมีเรื่องกับใคร
อยากให้จบพร้อมกับที่แม่ต้องต้องทำเผาน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากให้เขามาขอเข้ามาก่อนที่แม่จะเผาน้องด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
แม่อยากให้ตำรวจตามจับให้ได้ไวอะไรอย่างนี้ค่ะ พวกมันอะ
พวกมันใช้เฟซที่เป็นเฟสปลอมครับ
ทักมาหาเพื่อนผมที่ชื่อเติ้ล

ทักมาว่ามึงจะเอาเปล่ามึงจะเล่นเปล่า

แล้วพอวันวันที่ยี่สิบเก้าวันสถาปนาโรงเรียนกรุงทนใช่ไหมครับ
แล้วมีเพื่อนของไนเติ้ลมันไปถ่ายรูปสองคน
ไปถ่ายรูปบล็อกมันที่ที่เป็นบล็อกตามโรงเรียนที่เป็นพ่นสเปรย์ครับนั่นแหละครับ

ในคืนนั้นพวกมันเฝ้าบล็อกมันว่า
ดูดิว่าจะมีใครมาทำอะไรกับบล็อกมันหรือเปล่า

กูนอนอยู่บ้านวันนั้นมันก็นอนอยู่บ้านจริงครับ
เขาคิดว่าคนตายเนี่ยเป็นคือเติ้ลเหรอ

แต่ตอนก่อนยิงพวกผมบอกแล้วว่าไม่ใช่

ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันก็ยิงครับ

ด้านผู้กำกับการสพบางบัวทองบอกว่า
ตอนนี้ก็คือเหลือมือปืนคือในตัง
ฉลองลาบทรัพย์มหาภัยศาลเนี่ยที่ยังหลบหนีอยู่

ตำรวจบอกว่าอีกไม่นานก็จับตัวได้
เบื้องต้นสองคนนะคะทั้งหมอกและตัง

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

และข้อหาพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
รวมถึงคัดค้านการประกันตัวท้ายสำนวนด้วย